พนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษ

พร้อมผู้ต้องหาที่สาม

มายังพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ
ส่วนผู้ต้องหาที่หนึ่งคือ
นายสุประชัยศรีสุภอักษร
ขณะนี้ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำ
ตามคำพิพากษา ในคดีอาญา
หมายเลขแดงที่ออ่างเจ็ดศูนย์หกทับสองพัน
เก้า ของศาลอาญา
และผู้ต้องหาที่สอง

ถูกศาลอาญาออกหมายจับ ไว้
แต่ยังจับตัวไม่ได้
จึงในวันนี้จึง
ยังไม่ได้ส่งตัวผู้ต้องหาที่

แต่ว่าได้ถูกศาลออกหมายจับไปแล้ว

นายภานุพงษ์โชติศิลป์
อธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษ
ได้รับสำนวนคดีนี้ไว้พร้อมตัวผู้ต้องหาที่สี่ เอ่อ ที่สาม ที่สี่
และได้นัด ผู้ต้องหาที่สามที่สี่
ให้มารายงานตัวเพื่อทราบคำสั่งของพนักงานอัยการ
ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพัน
เวลา สิบนาฬิกาตรงครับ
เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีสำคัญ
ที่ประชาชนให้ความสนใจ
และมีผลกระทบต่อ ผู้เสียหายหลายคนนะครับ
อธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษคือท่านภานุพงษ์โชติศิลป์
ท่านได้มีคำสั่งตั้งคณะทำงาน
เพื่อตรวจพิจารณาสำนวนคดีนี้
โดยมี ท่านชาติพงศ์จิรพันธ์
ท่านรองอธิบดี อัยการสำนักงานคดีพิเศษ

โดยมีนายนพดล บุญสอน
ท่านเป็นอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษสี่
และพนักงานอัยการในสำนักงาน
อัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษสี่อีกสามท่าน

ท่านอัยการสูงสุด ร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธภัณฑ์บริพาร ท่านอัยการสูงสุด
แล้วจากการรายงานของ ท่าน คณะทำงานสำนักงานคดีพิเศษ
รวมทั้งท่าน รอง ชาติพงษ์จิรพันธ์นะครับ ท่านได้กำชับให้พนักงานอัยการผู้รับผิดชอบ
เร่งรัดพิจารณา สำนวนคดีนี้โดยรวดเร็ว โดยโปร่งใส และ ให้ความเป็นธรรม กับทุกฝ่าย
โดยยึดข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเป็นสำคัญ
ส่วนความคืบหน้าการพิจารณาและการสั่งสำนวนคดีนี้
ก็ จะเรียนให้ท่านสื่อมวลชนทุกท่านทุกแขนง ทราบในโอกาสต่อไป